เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ผู้ว่าชัยนาทค่ะได้มีการเปิดธนาคารขยะรีไซเคิลนะคะ
ถือว่าเป็นการช่วยลดปริมาณขยะมีการแยกขยะอย่างเหมาะสม
เพื่อนำไปขายสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
ที่ทำการธนาคารขยะรีไซเคิลนะคะอยู่ที่หมู่บ้านวงเดือน
ตำบลสามงามท่าโบสถ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะคะ
นายนาทีผู้ว่าเป็นคนเปิดงานนี้โดยเองด้วยตนเองด้วย
ซึ่งทางเทศบาลเองได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่
มีแนวคิดในการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลนะคะ
เพื่อส่งเสริมแล้วก็แก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย
โดยมีรูปแบบการจัดการอย่างถูกต้องเหมาะสม ตลอดจนส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ย
เห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีจากต้นทางนะคะ
ขยะรีไซเคิลค่ะคุณผู้ชมนอกจากเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนแล้ว
ยังเป็นการลดทรัพยากรในการผลิตใหม่
ถือว่าเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมลดมลพิษในโลก
ส่วนการแยกขยะนะคะทำให้เรากำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีเหมาะสม
ลดการปนเปื้อนกับดิน และก็ที่สำคัญค่ะ ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงอีกด้วยนะคะ